ถ้าน่ากลัวสุดก็น่าจะเป็นท่าข้ามอะครับ
ถ้ากลัวสุดก็เป็นทีมตัวเองครับ
เพราะว่า ในลีกก็ จบอันดับสองมาสองปีแล้ว

เป้าหมายปีหน้าก็ ปีหน้าเรามาเอาแชมป์เต็มตัวแล้วครับ

ทั้งฟุตซอลลีกและ เอ เอฟ เอฟ ครับ
ตอนนั้นก็รู้สึก ดาวน์ครับ

รู้สึกแบบว่าทำทำไมเราไม่ทำให้มันเต็มที่วะ
แต่เรากลับไม่เชื่อมั่นในตัวเอง
แล้วเราก็เลยแบบ เสเพไปช่วงหนึ่งเลยครับ
ตอนนั้นใช้ชีวิตแบบไม่สนใจอะไร
มดนายน่าจะโฟกัสกับตัวเองได้ตั้งนานแล้ว
ไม่น่าไปวอกแวกกับสิ่งยั่วยุรอบสนามเลย

ตอนเล็กก็เป็นเด็กคนหนึ่ง
โรคหอบครับโรคหอบตอนเด็กๆที่บ้านแบบเลี้ยงสัตว์เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแบบแพ้พวกขนสัตว์พวกอะไรพวกนี้ครับตอนนั้น
แล้วแบบทางบ้านก็ไม่ได้ฐานะก็ไม่ได้ค่อยมีมากอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็แบบไปเอาไปรักษาบ่อยๆแล้ว
แล้วเขาก็ไม่รู้จะรักษาไงเขาก็เลยเลือกให้เล่นกีฬามากกว่าครับ
พอเข้าไปได้เล่นกีฬาแล้วอาการที่เป็นอยู่มันดีขึ้นนะครับ
หายไปปิดทิ้งเลย และหลังจากนั้นก็เลิกเล่นตั้งแต่นั้นมากีฬาฟุตซอล
ที่เลือกเล่นฟุตซอลเพราะ ตอนเด็กๆนั่งเห็นรุ่นพี่เล่นนะครับ
แล้วแบบมันสนุกไม่มีการแบบชิงไหวชิงพริบกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแบบบวกกับเราชอบด้วยแบบการแบบคิดก่อนแล้วค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะตอนนั้นหมอก็บอกว่าเราเป็นหอบเป็นยังไม่ได้ขั้นร้ายแรงครับ
เขาบอกให้เล่นกีฬาแล้วมันจะช่วยรักษาให้หายครับ
ก็ขอบคุณกีฬาครับที่ช่วยทำให้หายจากการเป็นโรคหอบครับในวัยเด็ก

แล้วแบบเราเคยแบบเกเลเสเพไปพักนึง

ว่าเออเราก็มันทำได้ครับ
ทีมชาติไทยครับจุด จุดเด่นเลยก็เรื่องการ มีรูปแบบการเล่น สี่ศูนย์ เคลื่อนที่ตลอดครับ
เคลื่อนที่ได้ทุกตำแหน่งแทนกันได้หมด และถ้าผมเข้าไปก็อาจจะมีการจบสกอร์ได้มากขึ้น
ยิงบอลได้แบบไอ้นี่ขึ้นเกมรุกได้ดีขึ้นนะครับ
จบรองแชมป์ถามว่าเสียดายไหมมันก็เสียดายครับเราไปพลาดแมตช์เล็กๆน้อยๆกันเองครับ
ก็ต้องยอมอะครับว่าท่าเรือเขานิ่งกว่าครับ เขาเลยได้แชมป์ไปครับ
ถ้าน่ากลัวสุดก็น่าจะเป็นท่าข้ามอะครับ
ถ้ากลัวสุดก็เป็นทีมตัวเอง
เพราะว่าในลีกก็จบอันดับสองมาสองปีแล้วจะไปกลัวใครอีกครับ
ท่าข้ามจะเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้ดุดันนะครับ
และเดิน pressing อยู่ตลอดเวลาครับ
แล้วเวลาเกมลุกก็คือจบจะจบสกอร์ได้ตลอดนะครับ

จุดแข็งของท่าข้ามอีกจุดหนึ่งก็คือแฟนคลับครับ
เพราะเวลาท่าข้ามเตะในบ้านแฟนคลับจะมาเต็มตลอดเลยครับ

มาช่วยเชียร์ช่วยผลักดันให้พวกเรามีแรงฮึดตลอดครับ
ตอนได้ยินเสียงแฟนคลับก็รู้สึกว่าแบบว่า

ยิ่งเล่นในบ้านยิ่งสนุกเลยครับ
ยิ่งเล่นในบ้านท่าข้ามคือเล่นในบ้านปีนี้แทบ ไม่แพ้ใครเลยในบ้านครับ
เพราะว่าได้แฟนคลับช่วยด้วยครับ

เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสเฉียดเฉียดได้มากกว่านี้ปีไหนแล้วอะครับ

ปีหน้าเรามาเอาแชมป์เต็มตัวแล้วครับ ทุกรายการนะครับ
ทั้งฟุตซอลลีกและ เอ เอฟ เอฟ ครับ